เล่นเวคเซิร์ฟโอ้ยใส่ชุดไทยใส่ชุดซานต้าซันตี้ก็ทำมาแล้ว

เทศกาลตรุษจีนไปเลยแม่

จัดเต็มแดงเปร๊ดมาเลยนะคะ
เป็นแบบว่าแม่นางจากหนังกำลังภายใน

แหมวาดลวดลายแบบไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ

ต่อเนื่องกันเลยกับเทศกาลสงกรานคุณผู้ชม
เดือนเมษาหน้าร้อนก็นุ่งกระโจมอก ไปเลย
ปะแป้งไปเลยจ้ะแล้วก็โดดลงน้ำจมไปเลยนะคะ
ชุดนี้ค่ะไม่ต้อง detail อะไรเยอะนะ
ขอแค่เอาสีสันเข้าสู้ก็พอ
ดูก็รู้ว่านี่เทศกาลอะไรเมษาหน้าร้อนนี่

ต่อกันค่ะเข้าสู่วันเกิดของตัวเองบ้าง
แต่งเป็นเค้กจ้ะแซมมี่จะเบาได้ยังไงไม่เบาจ้ะ
ลูกโป่งเอ่ยคุณผู้ชมค่ะหน้ากากเอ่ยสายสะพายเอ่ย

เป็นการแบบเปิดศักราชอายุใหม่ที่แบบว่าปังสุด
สุด ล้มล้มล้ม อุ้ยอ๋อมีคนมีทีมงานส่งเค้กให้ด้วยนะ

โอเคค่ะคุณผู้ชมหรือจะเป็นวันช่วงปล่อยผีฮาโลวีน
รับบทมัมมี่สาวสุดแซ่บค่ะ

แต่ว่าเว้นจมูกกับตาไว้นิดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะ

แล้วพอเล่นไปเล่นมาเปียกน้ำอะเนาะผ้าก๊อตเนี่ยยุ่ยสิคะไม่รอแล้วค่ะจะรออะไร
เอ้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงสิ้นปีก็ต่อเนื่องกันเลย
กับเทศกาลลอยลอยกระทง แม่เอามายวงอย่างนี้เลยเหรอ
งเป็นนางตานีคนสวยก็ทำมาแล้วจ้ะวัสดุจากธรรมชาติอย่างใบตอง
ลงน้ำทีเนี่ยย่อยสลายง่ายไปเลย เออ เลิศอยู่ นะ นะคะ อะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ เลิศ มากนะ คะ อืม
ไม่ได้มาเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้นนะเทรนด์ใหม่เทรนด์ฮิตเทรนด์ไหนปังเนี่ย
ดูชุดซะก่อนมาเป็นภาระตะอินเดียมาเลย
ห่มสาลีมาเลยนะคะนี่เลยกับเวคเซิร์ฟนะคะ

แล้วก็ปั๊วปังมาทั้งปีขนาดนี้ค่ะจะไม่ให้พวกเธอเนี่ยมอบโล่ให้ยังไงไหว
พวกเราขอมอบโล่เลยก็แล้วกัน
จริงนะคะสุดยอดรอดูเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวตุดจีนวนมาละยี่สิบสองมกรา
รอดูปีใหม่ไงจะแบบแต่งเป็นพลุเล่นเวคเซิร์ฟหรือเปล่า
ตรงซานต้านะคะ คริสต์มาสเขาก็แต่งมาแล้วนะ
ใช่คริสต์มัสก็แต่งมาแล้ว น่ารักดีเลย
คือว่าแต่งชุดนี้ว่ายากแล้วนะการทรงตัวอีกอะ